อ้างตัวเองบอกว่าเป็นตำรวจไปเก็บสวยสติ๊กเกอร์ดูแลแรงงานต่างด้าว
เขาบอกว่าไปเก็บที่ร้านเขาเนี่ยเป็นรายเดือนนะคะเดือนหนึ่งก็คือสามพันห้าร้อยบาท
คือกรณีนี้คือนางสาวอติการอายุ สี่สิบหก ปีเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอด
อยู่ที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
เขาก็มีการเล่าบอกว่าเนี่ยมีชายชะกันสี่คนเข้าไปที่ร้านของเขา
แล้วก็ไปอ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจขอเรียกเก็บเงินค่าสติ๊กเกอร์ดูแลแรงงานต่างด้าว
ในร้านเป็นจำนวนเงินสามพันห้าร้อยบาทต่อเดือนจนถูกพี่ชายของเจ้าของร้านเนี่ย
เขาถ่ายคลิปเอาเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็มีการเอามาเผยแพร่ลงในโซเชียล
มันกลายเป็นประเด็นของสังคม ล่าสุดก็คือผู้สื่อข่าวเนี่ย
เขาลงพื้นที่ไปที่ร้านขายกล้วยทอดของนางสาวอติการแม่ค้าขายกล้วยทอดอีกครั้งหนึ่ง
โดยแม่ค้าขายกล้วยทอดเขาเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่ตัวเองตัดสินใจเดินทางเข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางแม่นาง
เนื่องจากว่าเขายังกังวลใจกับกลุ่มชายชะกันที่มาเรียกเก็บเงินค่าสติ๊กเกอร์ค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรศัพท์ไปแจ้งตัวเขาอะนะคะ
บอกว่าให้พาลูกน้องคนงานต่างด้าวไปให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวก็เลยมีการนำภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งค่ะ
ที่เขาตรวจสอบแล้วก็พบว่าลักษณะเนี่ยใกล้เคียงกับชายคนที่ขับรถกระบะ
ในกลุ่มชายชะกันนะคะที่มีการลดกระจก
แล้วก็มาขอเก็บเงินค่าสวยสติ๊กเกอร์ให้กับนางอติการดู
ซึ่งแม่ค้าขายกล้วยทอดพอเขาเห็นปั๊บเขายืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยบอกว่า
เป็นคนเดียวกับที่มาเรียกเก็บเงินค่าสติ๊กเกอร์ใช่หรือเปล่า
เห็นภาพเปรียบเทียบปั๊บยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้เป็นคนเดียวกันค่ะ
เนี่ยเขาเห็นหน้าเลยเขาบอกว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ขับรถกระบะ
มาเรียกเก็บเงินจากตัวเองเมื่อวานนี้
โดยนางสาวดิการเขาก็แสดงท่าทีตกใจนะคะ
หลังจากที่คราบความจริงบอกว่าชายคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง

ปรากฏว่าไปเช็คแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงค่ะ
และปัจจุบันเป็นตำรวจยศสิบตำรวจโทสังกัดผบหมู่กองร้อยควบคุมฝูงชน
แล้วอดีตเป็นนักกีฬากรีฑานะคะคว้าสามเหรียญทองในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยมาแล้วด้วย อืม
ซึ่งทางพันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
เขามีการเดินทางไปลงพื้นที่ที่ร้านขายกล้วยทอดเลยนะคะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างกับผู้เสียหาย
พร้อมกับยืนยันบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะ
จะเดินทางเข้ามามอบตัว ซึ่งหลังจากนั้นจะทำการแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

แล้วไปเก็บค่า
ดูแลแรงงานต่างด้าวเป็นสติ๊กเกอร์

เนี่ยหนูเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย

ทำแบบเนี้ยมันดูเหมือน ไม่ ไม่ถูก
ถูกต้องอะเพราะว่า

กินแค่เล็กๆน้อยๆอะก็อย่ามาเก็บ

คนไทยเราเนี่ยแหละ น่าจะ
ใช่เลยค่ะพี่ ใช่ค่ะ ใช่ไหม คือคนที่ขับรถมา

ไม่ตกใจค่ะ

ผลของตัวเอง คิดไหมว่าจะ

คนมาเรียกเก็บเงิน ก็คิดนะคะว่าเขาเป็น

กล้วยทอด๒๐๓๐บาท
ของกะละแมนะเนี่ย เมื่อก่อนนี่ไงไลออน
คิงไง เหรอแม่เออ อืม แล้วเป็นอันเล็กเล็กแบบ
จิ๋วจิ๋ว เป็นของยี่ห้อของคุณยายแม่เมื่อก่อนคุณยายแม่ทำ

แล้วก็โชว์ โชว์ยังไงแม่อะในฐานะที่แม่

ก่อน คือจะโชว์แล้วก็คือผ่าน ไม่รู้
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บเงินเหรอ ไม่ต้องเก็บก็คือพอดีแบบ

เดียวแต่กลายเป็นอันนี้ดูสิ หนูไปดูร้าน
ก๋วยจั๊บที่พี่กินประจำอะ หายไปไหนวะ เป็นไงบ้าง หายไปหมดเลย

เบอร์เลอร์เลยนางบอกอ๋อภาษีจะมา

มีหน่วยงานหรือแบบว่าหรืออะไร

คนมีปัญหาก็จะออกมาพูดทาง

คุณได้ ถูกต้องไหมฮะ ใช่อืม
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
กล้วยทอด๒๐๓๐บาท
สวัสดี